มีขนมไทยอีกหนึ่งชนิดที่ดิฉันชอบทานมาก
คือปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีการพัฒนา
สูตรหลากหลายรูปแบบมีที่ขายเยอะแยะมากมาย
สูตรโบราณคือเก่าแก่มาก
มากเขามีวิธีการทำยังไงและอร่อยเด็ดหวานมันขนาดไหน
อะอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้แล้วดิฉันรู้แล้วก็เลยมาบอก ต่อ อยากรู้ บอกต่อ
เรื่องดีดีเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอก
ต่อ ไม่รู้จักค่ะ

ประมาณกลมๆไม่ก็เหลี่ยมๆแผ่นเล็ก
น่าจะเป็นก้อน เป็นขนมกลมๆยังไงครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเด็กไทยยุคนี้รู้จักขนมบ้าบินกันน้อยมากครับ
เห็นเป็นขนมชิ้นเล็กแบบนี้ก็มีตำนานกับเขาเหมือนกันนะจ๊ะ
ที่มาของชื่อบ้าบินมีอยู่สองกระแสด้วยกัน
บ้างก็ว่ามาจากผู้ที่เป็นเจ้าของตำนานชุมชนชาวกูดีจีน
แต่เรียกกันจนเพี้ยนเป็นบ้าบิน
ชื่อก้นชะดัสเดอร์กรูอิงบาร์
แต่เรียกกันง่ายที่คำสุดท้ายว่าบรา
และเติมบินเข้าไปจนกลายเป็นชื่อบ้าบิน
แต่ไม่ว่าที่มาจะมาจากไหน
บ้าบินก็ถือเป็นขนมที่ครองใจคนไทยมาเป็นเวลาอย่างยาวนาน
แม้ปัจจุบันนี้จะหามารับประทานกันได้ไม่ยาก
แต่มีเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นบ้าบินในตำนาน
นั่นก็คือบ้าบินแม่เสียน
อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ที่สืบทอดวิธีการและสูตรตั้งแต่โบร่ำโบราณ
เกือบหนึ่งร้อยปีมาแล้ว
แต่ขนมบ้าบินแม่เสียนบอกเลยว่า
ถ้าเดินเพลินจะหาไม่เจอเลยว่าร้านอยู่ตรงไหน
เพราะร้านนี้ไม่มีป้ายหน้าร้าน
และไม่ได้ตกแต่งให้ดูเป็นร้านขายขนมอีกด้วย
เรื่องนี้มีเหตุผลครับ
ขนมบ้าบินแม่เสียนกันหน่อยจ้า
คือเราจะอนุรักษ์ให้แบบโบราณไง
เพราะว่าป้ายเป้ยเราก็ไม่ได้ทำขึ้นมาเลย
ทีนี้ เราก็เน้นถ้าลูกค้าโทรมา
แล้วก็บอกให้มาตรงธนาคารธนชาติเป็นหลัก
เพราะว่าธนาคารธนชาติมันอยู่ปากซอย

ตอนนี้เขาอยากจะให้อนุรักษ์แต่ของโบราณใช่ปะล่ะ
ขนมบ้าบินนี่แหละเราอนุรักษ์แบบโบราณ

ผมยอมรับเลยว่าไม่มีที่ไหนทำหรอกมีที่นี่ที่ทำ
เราต้องเก็บไว้อย่างนี้แหละเพราะว่าคนรุ่นหลังก็ได้รู้ว่า
เออเป็นโบราณเขาอนุรักษ์ไว้
โอ้โหพี่สมบัติเขาอนุรักษ์ตั้งแต่บ้าน
จนถึงสูตรที่พิถีพิถันทุกขั้นตอน
เริ่มตั้งแต่แป้งข้าวเหนียวที่ต้องตื่นแต่มืด
มาโม่เองทุกเช้ายังยังไม่พอครับ
หม้อเสร็จแล้วต้องนำหินมาทับข้ามวันข้ามคืน
เพื่อให้แป้งแห้งที่สุด
ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงครับ
เมื่อได้ส่วนผสมที่พอดีแล้ว

คือการนำลงเตาอ้าว
ที่นี่ไม่ได้นำลงเตาแบนแล้วปิ้งพลิกไปพลิกมานะครับ
เพราะบ้าบินโบราณเขาต้องหยดลงพิมพ์
แม่พิมพ์บ้าบินโบราณจะมีลักษณะเป็นทรงกลม
เวลาหยดต้องมีเทคนิคคือการปั้นแป้งให้เป็นรีกลม
และใช้นิ้วกดให้แน่นแต่อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้แม่พิมพ์นั่นก็คือ
ที่นี่เขาใช้เตาถ่านด้วยเทคนิคผิงล่างสุมไฟบน
เห็นความพิธีพิถันในทุกขั้นตอนแล้วไม่แปลกใจเลยครับว่า
ทำไมขนมบ้าบินแม่เสียนถึงเป็นที่หนึ่งในใจของลูกค้าหลายคน
ผมขอการันตีอีกหนึ่งเสียงเลยครับว่าของแม่เนี่ยอร่อยจริงจ้า
แม้วันนี้โลกหมุนไปเร็วเพียงไหนแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนหยุดนิ่งไม่ยอมเปลี่ยนไปตามการเวลา
คือความรักและคุณค่าของขนมบ้าบินแม่เสียน
ใครอยากจะมาลิ้มลองรสชาติขนมบ้าบินโบราณสูตรแม่เสียน
ก็เดินทางกันมาได้ที่ถนนเทศบาลหนึ่งซอยสอง
ตำบลท่าเรืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอายุทยาแห่งนี้
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว
แต่สัญญาว่าจะมีเรื่องดีเด็ดมาฝากอีกแน่นอน
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โห เราได้รู้ถึงที่มาของขนมบ้าบินด้วยนะ
ขนมบ้าบินเนี่ยถือว่าเป็นขนมในดวงใจใครหลายคน
ที่คุณผู้ชมส่งมาก็มีเหมือนกันชอบทานขนมบ้าบิน
หรือว่าส่งมาว่าบ้าบินน่าทานมากก็มีเหมือนกัน
แต่ว่าเราไม่เคยเห็นขนมบ้าบินที่เป็นแบบโบราณแบบนี้คุณ
คือเป็นการทำให้มันสุกทั้งสองด้านในเวลาเดียวกัน
ผิงล่างสุมไฟบนเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ผม เชื่อว่า เวลาทานเข้าไปแล้วนะไอ้ตรงกลางๆมัน ต้องฉ่ำๆนะส่วนข้างบนมันจะแห้งๆกรอบๆเพราะ ฉะนั้นมันจะหอม ค่ะ ใช่กรอบ
เออใครลองทานหรือว่ามีโอกาสไปก็อย่าลืมไปแวะเวียนลองชิมลองทานกันดูได้นะคะ